จังหวัดชนบุรีสาวเมืองชนบุรีมีเรื่องทุกข์ใจ
นกสุดที่รักหายไปดังนั้นประกาศเลยครับ
ใครเจอเนี่ยเดี๋ยวมีรางวัลให้ แปดพัน ตั้งเอาไว้เรียบร้อย
เป็นนกอะไรเป็นนกแอฟริกันเกเป็นนกแสนรู้ด้วย
เป็นนกแก้วแสนรู้แอฟริกันเกย์นะฮะหายไปเขาชื่อว่าเจ้ามิวสิก
เจ้ามีสิกก็สรีระร่างกายสีสัน
เหมือนกับแอฟริกันเกรย์ทั่วไปก็คือเป็นสีเทา
แต่เจ้าตัวนี้พิเศษพิเศษคือหางของเขาจะมีคลิปแดงอยู่
ดังนั้นถ้าหากเจอแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือเจ้ามิวสิกครับ
หายไปจากบ้านตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้ว หายจากหมู่บ้านแกรนชนปาร์คชลบุรี จังหวัดชลบุรี ดังนั้นเจ้า
สมดีบอกพี่ใครเจอช่วยบอกทีมีรางวัลให้ แปดพัน บาท ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ติดประกาศไว้ไม่ว่าจะเป็นในรถของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตามเสาไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ
แต่เบื้องต้นยังไม่เจอยังไม่เจอร่องรอยเลย
แต่ตอนวินาทีที่ไอ้เจ้ามิวสิกเนี่ยมันบินไปปกติมันเป็นนกแสนรู้อะ
พอมันบินไปผิวปากฟิบมันกลับฮะบินอยู่แถวบ้านนี่แหละ
พอบินไปผิวปากฟิบกลับหรือบินไปไกลๆเป่านกหวีดปี๊ด
มันบินกลับมาแต่ว่างานนี้ไม่รู้อีท่าไหนมันบินไปแล้วมันไม่กลับมาอีกเลย
หายไปตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายนนี่กี่วันแล้วอะ
เกือบจะสิบวันเต็มแล้วมันยังไม่กลับมาหัวใจแทบแตกสลายขนาดนั้นเหรอ
เหมือนกันรักหมารักแมวรักนกก็มีอาการเดียวกัน
คือรักเหมือนลูกเดี๋ยวฟังจากคุณอรุณยุภาฮะ
มีรางวัลให้ค่ะ แปดพัน บาท แปดพัน บาทค่ะเขาเหมือนคนในครอบครัวเรา ใช่แล้วเขาพูดได้ตอนเย็นก็นอนไม่หลับเฝ้าคิดว่าแบบบางทีก็หลอนว่าได้ยินเสียงเขา เท่าไหร่ครับ เรารักเหมือนลูก ทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับเคยร้อง
หลายทีแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง คือรักเหมือนลูกจริง ๆ นะครับ เอาไปบอกอีกที รูปร่างของเจ้ามีสิกคือตัว
จะเป็นสีเทาหางมันจะมีคลิปสีแดงนะครับทุกข์ใจมากหาก
ใครเจอเอามาคืนพี่ยุภามีรางวัลให้ แปดพัน บาทเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอแล้ว
นะครับใครอยู่แถวจังหวัดชนบุรีหรือญาติ
นั้น แล้วเจอเจ้ามิวสิกเอากลับไปคืนเจ้าของให้ทีครับ ค่ะ